ดูตัวเลขที่ทางศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยออกมาว่าวันเด็กปีนี้จะมีเงินสะพัดประมาณ สี่พัน ล้านบาท นะฮะ
แล้วก็เด็กจะ รบซื้อของเล่นที่นอกเหนือจากที่เวทีกิจกรรมต่างๆเขาแจกให้
พ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องตามใจหน่อย ควักกระเป๋ากันไปเนอะ

แต่ที่สำคัญข้อมูลที่ออกมาคือเด็กสามารถเก็บเงินได้เฉลี่ยวันละ ยี่สิบห้า บาท
จากเงินที่ได้รับจากผู้ปกครองเฉลี่ยวันละ

นี่ผลการสำรวจจากเด็กวัยสักประมาณ เจ็ดถึงสิบแปด ปี
แสดงว่าน้องเริ่มรู้จักการออมกันแล้ว

แต่ว่ามาดูค่าใช้จ่ายในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองในยุคปัจจุบัน

ค่าเทอม ผมคนหนึ่งไม่มีลูกนะ แต่ส่งหลานเรียน ค่าเทอมเหมือนกัน ใช่ฮะ ค่าเสื้อผ้า ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะ ใช่ไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายคนบอกว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายต่างเดี๋ยวนี้ประเมินล่วงหน้าแทบจะไม่ได้แล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของค่าเทอมค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษาเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่สุด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณทิตาภาสิริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราครับเชิญฮะ
ค่าใช้จ่ายสำหรับการศึกษายังคงเป็นค่าใช้จ่ายอันดับหนึ่ง
ที่พ่อแม่ผู้ปกครองยินดีที่จะมอบให้กับบุตรหลานโดยเลือกจากสิ่งที่ดีที่สุด
ภายใต้งบประมาณและรายได้ของแต่ละครัวเรือน
ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นอนุบาลรายนี้จ่ายค่าเทอมโดยเฉลี่ยปีละ ห้าหมื่น บาท
ซึ่งยังไม่รวมค่าเครื่องแบบค่าหนังสือค่ากิจกรรมเสริมทั้งในและนอกห้องเรียน
ซึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทต่อปี
ทำให้ต้องหาข้อมูลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างล่วงหน้า
เพื่อบริหารจัดการรายรับและรายจ่ายให้สอดคล้องกัน เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก นะครับ เพราะว่า ลูกอะ ก็ต้องทำให้
ที่สุดแล้วก็ทำในสิ่งที่เราทำไหว คือเราต้องมีขอบเขตของเราว่าเราให้เขาได้เท่าที่เราทำได้ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปแบบโอ้ไปกู้หนี้ยืมสินมา ผมจะเตรียม
ตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า น้องเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อย่างเงี้ยถามว่าต่างกันเยอะไหมก็ต่างกันเยอะครับ
แต่ในส่วนที่เรา เหมือนกับจะให้เขาเรียนนะฮะ
เราสามารถกำหนดได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีสื่อทุกที่

ในแต่ละเทอมแต่ละเทอมอะไรอย่างนี้เราสามารถเช็คดูได้
ผู้ปกครองส่วนใหญ่ให้สัมภาษณ์ไปในทิศทางเดียวกันว่า
ค่าใช้จ่ายจริงสำหรับลูกหนึ่งคน
มักไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้

มักจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเพิ่มเติม

วิชาศิลปะวิชาดนตรีและกีฬาเป็นต้น
รายจ่ายสำหรับลูกหนึ่งคนที่พ่อแม่ต้องจ่ายตั้งแต่อายุ สาม ขวบไปจนถึง ยี่สิบสี่ ปีเมื่อจบปริญญาตรี
ประกอบด้วยค่าขนมค่าเทอมค่าเรียนพิเศษค่าอุปกรณ์การเรียน
ค่ากิจกรรมค่ารักษาพยาบาลและค่าเครื่องแต่งกาย

หากคุณพ่อคุณแม่เลือกโรงเรียนรัฐบาลในช่วงอนุบาลถึงประถม
ค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปี
รวม หก ปีเฉลี่ยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสองพัน บาท
ส่วนค่าการศึกษาในระดับมัธยมต้นถึงมัธยมปลาย

รวม หก ปีอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท
โดยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเรียนกวดวิชาเพื่อสอบเข้า
ขณะที่ช่วงเข้ามหาวิทยาลัยค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะหนักไปที่ค่ากิจกรรม
ค่าทำรายงานและค่าขนม
รวมทั้งหมดเฉลี่ย หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
รวม สี่ ปีค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
และเมื่อรวมค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาสำหรับลูกหนึ่งคนขั้นต่ำ โดยที่ไม่กู้กยศ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท
ค่าใช้จ่ายดังกล่าวยังไม่รวมค่าเครื่องแต่งกายค่าหอพักค่าเดินทางและอื่น
หากผู้ปกครองเลือกส่งบุตรหลานเรียนโรงเรียนเอกชน ค่าใช้จ่ายจะมากขึ้นกว่านี้อีกหนึ่งเท่าตัว
อีกรายจ่ายของผู้ปกครองอย่างเช่นชุดนักเรียนนะคะ
เสื้อนักเรียนหญิงแบบนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท

รองเท้านักเรียนอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แล้วก็กระเป๋าแบบนี้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
นี่ยังไม่รวมชุดพละแล้วก็ชุดแน่นารีนะคะ
ที่จะต้องเปลี่ยนทุกๆช่วงวัยด้วยค่ะ

ซึ่งดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับนักเรียนมานานกว่า หกสิบ ปี
ระบุว่าไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจจะดีขึ้นหรือแย่ลง

ยังคงใช้จ่ายเต็มที่กับบุตรหลาน
โดยรายจ่ายต่อบินต่อคนของลูกค้าน้อมจิต

เพิ่มขึ้นกว่าในอดีตถึงร้อยละห้าสิบ

เริ่มมีส่วนร่วมในการเลือกซื้อสินค้าให้กับตัวเอง

ถ้าเทียบแล้วปีที่ผ่านมากับปีนี้นะฮะ

มองได้ว่ายอดมากขึ้นนะฮะ

เมื่อก่อนอาจจะซื้อของแค่จำนวนหนึ่ง
แต่ตอนนี้มีการขยายซื้ออย่างอื่นมากขึ้น

อย่างเช่นอาจจะมาแล้วมีซื้อในเรื่องของซื้อถุงเท้าด้วย
มันแทบจะเป็นปัจจัยสี่ปัจจัยห้าด้วยซ้ำนะครับ
ไงธุรกิจตรงนี้ตราบใดที่เรายังรักษาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
ผมคิดว่ามันไม่มีล้มอะฮะ
ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทน้อมจิตเชื่อว่า
ธุรกิจเกี่ยวกับเด็กและนักเรียนยังคงสดใส
เนื่องจากบริบทของสังคมไทยที่คู่แต่งงานส่วนใหญ่
ยังคงเลือกที่จะมีลูกอย่างน้อยหนึ่งคน
ส่งผลให้สถิติเด็กเกิดใหม่ขยายตัวต่อเนื่องทุกปี
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เวลาดูแล้วรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่จ่ายอะไรไปบ้างนะ